โจรใส่เสื้อลายพราง

เวลาที่ออกปฏิบัติการขโมยยางพาราของชาวบ้าน

เพราะว่าขณะที่ออกขโมยเจ้าหน้าที่
ไปเจอพอดีไปจ้าเอกันพอดี

แล้วก็มีภาพด้วยนะคะสำหรับภาพผู้ต้องสงสัยนะคะ

ขโมยยางพาราแผ่นและก้อนขี้ยาง
ของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

หลังปฏิบัติภารกิจขโมยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเขานะ

เพราะว่าในช่วงของการก่อเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำบลชุมโค

หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลชุมโค

นายปรีชาพรมประทุมอายุสี่สิบปีนะคะ

บอกเป็นผู้ก่อเหตุตามกล้องวงจรปิดจริง

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าเป็น
ปัสสาวะสีม่วงก็คือมีการเสพยาเสพติดนะคะ

จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหารายนี้
เคยต้องโทษคดีพกพาอาวุธปืนลักทรัพย์และเสพยาเสพติด
โทษมาได้ไม่นานก็คือกลางปีที่แล้วเนี่ย

ยังออกมาอารวาสลักทรัพย์ชาวบ้านจนเดือดร้อนนะคะ
แต่สุดท้ายไปไม่รอดค่ะถูกจับกลุ่มตัวนะคะ